ช่วงนี้เรามาดูเรื่องปากท้องเรื่องสิทธิประโยชน์ของผู้บริโภคของประชาชนกันหน่อยครับ
คุณผู้ชมน้องมิ้นเองมีความรู้สึกไหมว่าการที่เราไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนทำไมมันแพงจังเลย

ค่ายาค่ารักษาค่าหมอค่าห้องโอ้โหนอนแป๊บเดียวมันเป็นหมื่น

ถูกต้องเพราะมันก็จะเร็วหน่อยนะครับ
ทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะฮะร้องเรียนโรงพยาบาลเอกชนให้กำหนดราคายาให้มันชัดเจน
แทนการแจ้งราคาเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงเรื่องของการรักษาที่เป็นธรรมได้
เอกชนเขาแจงแบบนี้ที่มันแพงเพราะอะไร
เพราะว่าไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเหมือนโรงพยาบาลของรัฐนั่นเองนะครับ
นายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนออกมาชี้แจงหลังจากหลายฝ่าย
เรียกร้องเหลือเกินมีการร้องเรียนมา
บอกว่าอยากให้โรงพยาบาลเอกชนกำหนดราคาให้หน่อยได้ไหม
ค่ายาเนี่ยมันเท่าไหร่ให้มันชัดเจน
ค่ารักษาของโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ควรจะแพงเกินไป
มันแพงเกินจริงเหลือเกินจนกระทรวงพาณิชย์ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าควบคุมนะครับ
ทางด้านของนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเขายืนยันแบบนี้
ค่ายากับค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลเอกชนต่าง
มันเป็นไปตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาล
และประกาศของกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ปี สองพันห้า
แต่ที่มันแพงมันสูงเนี่ยเพราะว่าไม่ได้เงินช่วยเหลือ
ไม่ได้เงินสนับสนุนเหมือนโรงพยาบาลของรัฐ
ทำให้ต้นทุนมันก็สูงและต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดครับ
ส่วนที่มีข่าวที่ว่าตอนนี้นะคนไทยล้มละลายจากค่ารักษาพยาบาล

เนื่องจากคนไทยทุกคนสามารถได้รับการรักษาพยาบาลตาม
ของตนเองตามหลักประกันสุขภาพสิทธิ์ประกันสังคมก็ดีสิทธิ์ข้าราชการก็ดี
โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีสิทธิ์เจ็บป่วย
ที่สามารถเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายภายในเวลาไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง
อันนี้นะผมเข้าใจในในสิทธิ์ตรงนี้แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย
มันไม่ได้ไปแล้วโรงพยาบาลไม่รับไปแล้วรักษาไม่ได้
บอกให้จ่ายเงินก่อน ให้จ่ายเงินก่อนนะฮะไปโรงพยาบาลรัฐก่อช้ารักษา
ไม่ไม่ไม่ค่อยแบบโอเคอะชาวบ้านก็เลยแบบว่าอ้าวจำใจไปเอกชนแล้วกันเร็วหน่อยดีหน่อยแต่ก็แพงหน่อยนะครับซึ่งใน
มุมของประชาชนเนี่ยเขาบอกว่าแม้ว่าจะทราบเรื่องของค่ารักษาว่าเอกชนมันแพงแต่ก็ต้องยอมรับเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ
เพราะว่าในภาพรวมแล้วมีประสิทธิภาพ
มากกว่าโรงพยาบาลของรัฐบาลนั่นเองนะครับ
ทีนี้นางสาวสามรีอ่องสมหวังนะครับ
ผู้บริโภคก็ยอมรับว่า โรงพยาบาลรัฐเนี่ยกับโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมันต้นทุนไม่เท่ากัน
แต่ว่าราคาทำไมมันต่างกันมากเหลือเกินมันไม่ควรต่างกันมากขนาดนี้

เพราะล่าสุดมีข้อมูลจากการทำวิจัยของคณะแพทยศาสตร์
ค่ารักษาของโรงพยาบาลเอกชนแพงกว่าโรงพยาบาลของรัฐ

ควรจะชัดเจนเรื่องของต้นทุนชี้แจงเลยว่ามันเท่าไหร่
แล้วก็ไม่ต้องเอากำไรมากขนาดนี้นะครับ
จากนี้ยังเสนอว่าการกำหนดราคายาต้องมีเพดานที่มันชัดเจน

รัฐบาลก็ใช้ยาจากแหล่งนั้นเหมือนกันนะฮะ
โดยสามารถนำบัญชีรายการที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่าย
ในกรณีฉุกเฉิน สองพัน รายการ
ไปใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการกำกับค่ารักษาพยาบาลและค่ายาในเบื้องต้น
และควรกำหนดราคายาให้มันชัดเจน

ไม่ใช่การแจ้งราคาให้กับประชาชนทราบ
แต่ว่ามันต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย
อันนี้ก็เห็นด้วยเพราะว่าปัจจุบันนี้เข้าไปหาหมอทีออกมาจนเลยครับ

ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับ